เศรษฐกิจติดจอวันนี้มีข่าวดีสำหรับประชาชนในกลุ่มเปราะบางสามกลุ่มครับ
จากว่ารัฐบาลจะโอนเงินให้ภายในวันนี้คือสิบกุมภาพันธ์นะครับ
โดยเป็นเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลให้กับกลุ่มเปราะบางสามกลุ่มนะครับ
ช่วยเหลือค่าครองชีพเป็นผลต่อเนื่องมาจากเรื่องของการระบาดโควิด สิบเก้า ช่วงที่ผ่านมาครับ
เดี๋ยววันนี้สิบกุมภาพันธ์เช็คในสมุดบัญชีว่ามีเงินเข้าหรือเปล่า
ก็เป็นการจ่ายงวดที่สองจากทั้งหมดเก้างวดด้วยกันกลุ่มไหนบ้างครับ
กลุ่มแรกจะเป็นเงินอุดหนุนบุตรนะครับ
หนุนเงินให้กับผู้ปกครองที่มีบุตรตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุหกขวบเดือนละหกร้อยบาท
สำหรับผู้ปกครองที่มีรายได้ไม่เกินหนึ่งแสนบาทต่อปีนะครับ
ส่วนกลุ่มที่สองก็เป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ
โดยผู้สูงอายุอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้ หกร้อย บาทต่อเดือน
เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้เจ็ดร้อยบาทต่อเดือน
แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีก็ได้ แปดร้อย บาทต่อเดือนครับ
และอายุเก้าสิบปีขึ้นไปได้หนึ่งพันบาทต่อเดือน
กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มก็คือเงินเบี้ยผู้พิการนะครับ
ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเดิมได้ แปดร้อย ปรับใหม่เป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนครับ
และผู้พิการที่มีอายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปได้ แปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลครับรัฐบาลจะโอนเงินเข้าบัญชีให้ตามที่มีการลงทะเบียนเอาไว้ครับ
และประชาชนที่อยู่ในสามกลุ่มนี้สามารถไปตรวจสอบสิทธิ์ได้เว็บไซต์ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ